คุณผู้ชมคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เราทุกคนต้องร่วมมือกันจริงนะคะ
อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูภาพ
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะ
เขาตามไปถึงบ้านเขาไปรวบตัวถึงบ้านเลยนะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าไข่นุ้ยอายุก็ตั้งสี่สิบแล้วนะคะ
เขามาจากจังหวัดเชียงใหม่ไปที่จังหวัดตาก
แต่พฤติกรรมเขาก็คือเดินไปทั่วหน้ากงหน้ากากอนามัยอะไรก็ไม่ใส่
ไปเที่ยวจามใส่คนนั้นจามใส่คนนี้
แล้วทำแบบนี้คนเขากลัวเขาแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวถึงบ้านเลยนะ
พอเจอเจ้าหน้าที่แหมถึงกับหน้าซีด
จามใส่คนอื่นเขาว่าทำสนุกเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

เป็นจามใส่แกล้งจามใส่เฉยเลยอะ เนี่ยค่ะจนเขาต้องไล่ตะเพิดออกไปอะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนะคะที่ร้านค้าในหมู่บ้านแม่จะเราตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ผู้ชายคนนี้อายุก็สี่สิบแล้วไม่ใช่อายุน้อยๆชื่อไข่นุ้ยนะคะมาจากเชียงใหม่แล้วก็เข้าไโอ้โห ปใน
พื้นที่ที่จังหวัดตากนี่แหละแล้วก็ไม่ยอมทำตาม มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จริงๆคุณมาจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดแบบนี้คุณต้องกักตัว สิบสี่ วันด้วยซ้ำไม่ใช่มา เดินเพ่นพ่านแบบนี้นะคะ ใช่ไงหน้ากาก อนามัยก็ไม่มีไปจามใส่เขาเฉยเลยอะครับ นี่นี่เออ เมื่อกี้จามไปสองทีอะ เออ
เดินข้ามถนนไปนู่น แล้วใช้ชีวิตแบบขี่รถเที่ยวไปวิ่งนู่นวิ่งนั่น
เขามีการประกาศปิดสวนสาธารณะแล้วนะยังจะพยายามไปวิ่งในสวนอะไรแบบนี้
เออฝ่ายปกครองไปเตือนก็ทำทีทำท่าเหมือนจะไปต่อยเขา
ชาวบ้านบอกโหกลัวมากเลยอะแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าอืม
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปนะคะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเจอตัวเจอไหมฮะ
เจอตัวเจอตัวเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านที่เขาอยู่ในร้านตามภาพในกล้องวงจรปิดก่อน
ที่โดนผู้ชายคนนี้จามใส่อะนะอืม เดินลงมาถึงตรงนี้แล้ว
พี่เจี๊ยบก็ไล่เด็กเข้าไปในบ้านไล่หลานสองคนเข้าไปในบ้านเพราะว่าเขาไม่ปิดแมส
เขาไม่สวมเสื้อด้วยเขาก็บอกซื้อกาวพี่เต้ก็ไปหยิบกาวมาขายให้
เสร็จแล้วก็เชิญเขาออกไปเขาก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักแล้วก็หันมาแล้วก็ทำแบบมาจามตรงเนี้ย อ่า อ่า
จามใส่บ้านพี่เจี๊ยบเนี่ยสองครั้งพี่เจี๊ยบก็ขึ้นเลยพี่เจี๊ยบก็บอกเอาไปเลย
ทำไมนี่ทำนิสัยอย่างนี้สันดานเสียอย่างนี้ไปเลยทีนี้ก็บอกไปเลย
ก็หัวเราะขึ้นไปอะ เป็นเชิงหยอกล้อแต่พี่เจ๊ไม่โอเคอะ
เขาไปกักตัวแต่ทำไมทำตัวอย่างนี้ล่ะ โหมันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะคะ ครับ
ไม่ใช่เรื่องสนุกหรือไปแกล้งกันหรือไปแบบ มันทำไม่ได้อะนะตอนนี้
ครับไปจามใส่ใครเนี่ยโอ้โหเขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะ ตำรวจสภแม่ระมาดนะคะ
เขาก็ไปตรวจสอบเพราะว่าเจ้าของร้านค้าตรงเนี้ย
ที่เขาโดนผู้ชายคนนี้ไข่นุ้ยคนนี้จามใส่เขาไปแจ้งความนะ
นำเจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะอืมเป็นสิบนายค่ะครับ
ไปเป็นสิบนายไปถึงบ้านเลยนะคุณผู้ชม
พอไปถึงนะไข่นุ้ยขาใหญ่ตัวแสบเนี่ย
จามใส่เลยเหรอ หน้าซีดเลย นั่งนิ่งเลย

โอ้โหไม่กล้าแล้วสิเจ้าหน้าที่ไปเป็นสิบอะ

สุดท้ายยอมเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าถ้าฝ่าฝืนอีกนะ

นี่ความจริงเนี่ยผิดทั้งเรื่องของ

ตามสถานการณ์ฉุกเฉินของพรกรฉุกเฉิน
มันดำเนินคดีได้หลายเรื่องเลย

จะได้เป็นแบบอย่างจะได้หลาบจำกัน

ขณะเขาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยเขายังใส่แมส

ไม่พอใจทำเป็นดึงเด็กออกจากฉันเหรอ

เพราะว่าไม่รู้เวลาคุณพูดคุณอะไรน้ำลายอะไรมันกระเด็นใช่ไหม
เขาให้เด็กออกห่างถูกแล้ว
คุณจะมีสิทธิ์อะไรไปโกรธเขาแล้วแกล้งจามใส่เขาว่ามันไม่ได้

ถ้าคนนี้ก็ต้องไข่มุก ค่ะ
เพราะเป็นนุ่มเกาะมุก เกาะมุกที่จังหวัดตรังเนี่ยตอนนี้เขาเข้ม นะฮะใครจะเข้าออกพื้นที่เนี่ยนะฮะต้องมีใบรับรองแพทย์ไม่ใช่ว่าต่างถิ่นมาแล้วมาถึงแล้วต้องกักตัวอยู่ในบ้านสิบสี่วัน
ไม่ใช่นะขอใบรับรองแพทย์เหมือนมาจากต่างประเทศเลย

ต้องมีใบรับรองแพทย์มาก่อนเลยว่าคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่เป็นโควิดสิบเก้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า
ผมก็คนเกาะมุกนี่แหละแต่ผมไปรับแม่ยายกับลูกมา
กลับมาจากนครศรีธรรมราชก็เท่ากับว่าแม่ยายของเขาเนี่ยเขา
ถ้าว่าต้องมีใบต้องมีใบรับรองแพทย์
แต่ไม่มีไงอ่าท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนผ่านด่านตรวจนะฮะ มนุษยธรรม
นี่ฮะ ทั้งเจ้าหน้าที่อสมนะ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็ยืนยันมาตรการของเกาะว่ายังไงต้องเป็นแบบนี้
แต่เขาไม่ยอมโตเถียงเจ้าหน้า
ก็เหมือนที่เราคุยกันตลอด ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรอก มันไม่ได้ติดทุกคนหรอก ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าใครเสี่ยงและใครติดบ้าง วิธีเดียวที่จะรู้ก็คือถ้าตรงไหนที่เขามีการระมัดระวังอย่างเข้มงวดเขาก็ต้องขอดูใบแพทย์ จริงค่ะ
ว่าถ้าคุณเข้ามาคุณก็ต้องกักตัวเพื่อความปลอดภัยจนครบกำหนดไม่มีไข้ไม่มีอะไรคุณก็ออกไปใช้ชีวิตปกติแต่ว่าป้องกันก็แล้วกัน
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปอายุสามสิบสองปีนะครับ สุดท้ายแล้วเขาต้องออกมาชี้แจงนี่ฮะเขาอธิบายว่าอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุ เขาอยู่ที่เกาะมุกนะ ที่จังหวัดตรังเนี่ยนะเกาะมุกที่ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ชายคนนี้บอกว่าเขาไปรับลูกสองคนที่อยู่กับแม่ยายจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต้องการรับกลับมาอยู่ด้วยกันที่เกาะมุก เพราะอะไรรู้ไหมคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม เพราะเขาเป็นห่วงเรื่องอาหารการกิน
ค่ะเพราะเขาได้ข่าวว่าจะประกาศเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมก็นี่ไงพอเห็นข่าวแชร์กันในโลกโซเชียลซึ่งข่าวไม่จริงแล้วเชื่อ เชื่อแล้วตื่นตื่นตระหนกตกใจเกิน เหตุเห็นไหม ใช่ไหม
กลัวไม่มีอาหารการกิน เขายังไม่ได้เคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเลย
อะไรยังไงได้บ้าง ที่เขากลัวอย่างนี้ เขาก็ไปรับลูกกับแม่ยายมาจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ พอกลับมาถึงปุ๊บ

ผ่านด่านไม่ได้อสมไม่ให้เข้าเกาะ
เขาก็พยายามชี้แจงแล้วว่าเขายินดีนะ

เดี๋ยวกลับไปแล้วไปกักตัวสิบสี่วันก็ได้

บอกว่ายังไงต้องมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล

ผมก็โทรหาเพื่อนผมที่เป็นหมออนามัยอยู่ที่เกาะมุก
โทรปั๊บผู้ใหญ่บักไม่เป็นไร ลงมาเลย
บอกเอ้ยพี่เขาไม่ให้คนนอกเข้าเกาะ

ลูกผมก็มันมีฐานข้อมูลอยู่ที่นี่ใช่ไหมเดิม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

ผมว่านี่เด็กลูกผมเนี่ยผมอยู่ที่นี่
และลูกผม ก็เท่ากับเด็กที่นี่เหมือนกันไม่
ลูกคุณอยู่นครก็ติดนครไม่ให้เข้า
เด็กก็ไม่เข้าคนใหญ่ก็ไม่เข้าให้หมอเรือกลับไป
ผมแค่ต้องการให้ลูกกลับบ้านแค่นั้นเอง

ทุกอย่างคือเข้ามาหัวสะพานให้เขาตรวจเช็คทุกอย่าง

เขาไม่ขออะไรเขาต้องการไล่ผมออกอย่างเดียว
เขาก็บอกว่าเนี่ยก็ลูกเขาทะเบียนบ้านอยู่นี่

แต่ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านเกาะมุกนะครับ
ผู้ใหญ่พันธ์หมาดบูบอกว่า

ผู้ใหญ่พันธุ์ชี้แจงอย่างนี้ฮะบอกว่า
เกาะมุกมีมาตรการดูแลผู้ที่มาที่เกาะในช่วงโควิดแบบเข้มข้น

ต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าผ่านการคัดกรองจากโรงพยาบาลมาแล้ว
ว่าไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นโควิดสิบเก้า
จึงจะสามารถเข้ามาในพื้นที่เกาะได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับลูกสองคนของผู้ชายคนนี้

แม้ว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดกลับเข้ามาก็กักตัวสิบสี่วันที่บ้าน

เพราะแม่ยายตามทะเบียนบ้านเนี่ยก็ถือว่าเขาคือคนนครศรีธรรมราช

เขาไม่ใช่คนเกาะมุกยังไงต้องมีใบแพทย์นะฮะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเองก็เข้าพื้นที่เกาะมุกไม่ได้
นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาจะคนไทยคนต่างชาติยังไงก็เข้าไม่ได้
จะเหลือถ้าเห็นคนต่างชาติในพื้นที่เกาะมุกเนี่ยคือคนที่เขาอยู่มานานแล้วบางคนมาอยู่เป็นเดือน อยู่สองเดือนก็ คนอยู่เดิม
มีเพราะฉะนั้นเขายืนยันว่าเกาะมุกตอนนี้เข้มนะฮะเข้มเลย ก็ต้องให้ความร่วมมือกัน ใช่ ค่ะ ใช่หลายพื้นที่เขาเข้มจริง เขาปิดเมืองปิดจังหวัด